ไปดูเรื่องที่คุณนัทพงศ์เกริ่นเอาไว้ก่อนเบรก
เรื่องที่ผู้ชายชาวกัมพูชาหึงภรรยา
เขานั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าบ้านแล้วหัวเราะคิกคัก
นึกว่ามาแอบมองแล้วก็พูดถึงภรรยาของตัวเอง
โอ้โหไปจัดการฝั่งตรงข้ามซะวงแตกเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะก็นั่งกินเหล้ากันต่อไม่ได้แล้วค่ะ

คือเห็นเห็นนั่งอยู่อันนั้นคือนายถนอมนะ
เสื้อสีดำเนี่ยก็นั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วก็หัวล้อกันนะคะ
กับคนที่นั่งกินด้วยกัน นายโชกุลเฮียนเป็นชาวกัมพูชาเดินเข้ามา
แล้วก็อย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะชกต่อยกันนะคะ
แล้วก็ทะเลาะกันถึงขั้นที่มีการหยิบเหล็กแท่งยาว
แล้วก็ยกเก้าอี้เหล็กมาฟาดใส่กันแบบไม่ยั้งค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องมาห้ามนะห้ามนู่นห้ามนี่
เรื่องบานปลายจนสุดท้ายเนี่ยต้องโทรแจ้งตำรวจสภบางปะกงให้มาดูหน่อยนะคะ

เนี่ยค่ะนายโชกุลกับภรรยาเนี่ยวิ่งหลบเข้าไปในหอพักใกล้เนี่ยค่ะ
ตำรวจก็เลยเชิญตัวนายโชกุลออกมาไปโรงพักนะคะแต่ก็กระทบกระทั่งกันอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นนะคะ
จนต้องมีการวิทยุนำกำลังมาเพิ่มเติม
ภรรยาต้องยกมือไหว้ขอโทษขอให้ยุติเรื่องราวทั้งหมดกันค่ะ
คนเฒ่าคนแก่แล้วกระจกกระจกแล้วบุกเข้ามาในบ้านผมได้ไง ข้างหลังนั่นนายโชกุลนะคะส่วนที่นั่งพนมมือก็ภรรยาบอก
ขอโทษนะคะขอโทษขอให้ยุติเรื่องทั้งหมดเถอะ
ต้องไปคุยกันที่นู่นไปไกลเกลี่ยนะคะ
สุดท้ายเปรียบเทียบปรับนายโชกุลค่ะข้อหาทะเลาะวิวาท
แล้วก็ให้ชดใช้ค่าเสียหายที่ร้านค้าคู่กรณีด้วยนะคะ
นายถนอมเนี่ยบอกว่างงนายโชกุลมาทำร้ายเขาทำไม
ปกติเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ประจำ ครับ
นายโชกุลบอกว่าไงนายโชกุลบอกว่า
เขานั่งอยู่หน้าห้องกับภรรยา
ก็คือมันฝั่งตรงข้ามกันมันบ้านใกล้กันใช่ไหมคะ
เขานั่งอยู่หน้าห้องกับภรรยา

ก็นึกว่าคู่กรณีมองภรรยาเขาหึง

หึงก็เลยเข้าไปเลยค่ะไปต่อยเลยค่ะ

นั่งมองหน้าผมผมก็มองหน้าเขามองหน้าให้เขา
เขาทะเลาะกันเขาเป็นคนหึงเมีย

ในวงด้วยไปห้ามไปแยกอะก็คงน่าจะโดนมาลูกหลงมาบ้างเหมือนกัน
เขาบอกปกตินายถนอมไม่ค่อยอยู่บ้านนะ
แล้วไม่เคยเจอกันนะนายถนอมกับนายโชกุลเนี่ย
ก็ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้นะคะ
ก็ฟกช้ำดำเขียวไปเหมือนกันค่ะแม่เนี่ยนะคะ
หลังจบเรื่อง ภรรยานายโชกุลเนี่ยค่ะ
ต้องเอานายโชกุลกลับกัมพูชาเลยค่ะ
แล้วบอกว่าต้องกลับบ้านไปรักษาอาการทางประสาทด้วย

ญาติเนี่ยเขามารับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เหลือแค่ครอบครัวคนเดียวยังพักอยู่ในห้องนั้นนะคะ
เขากับครอบครัวไม่มีใครโกรธแค้น
เข้าใจนายโชกุลว่าน่าจะมีอาการทางประสาทจริง
ฝั่งตรงข้ามคู่กรณีเขาบอกเขาไม่ติดใจอะไรกับเรื่องนี้ค่ะ
นายโชกุลอาจจะมีอาการทางประสาทต้องกลับไปรักษานะคะ